บางคนต้องจ่ายดอกเบี้ยวันละนะ
วันละห้าพันบาทเฮ้ยแล้วต้นมันจะเท่าไหร่อะคุณ

และเจ้าหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษ

ไปควบคุมตัวแก๊งเงินกู้นอกระบบกันได้นะคะ

มีนายดานัยวงคำนาเป็นชาวระนอง
และนายศักดาเอี่ยมคุ้มชาวชัยนาธ
เขาไปทวงหนี้ไปสอบถามว่ามันโหดแบบไหนเนี่ย

เขาบอกคือการปล่อยเงินกู้

รายละ หกพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท

ต้องจ่ายคืนวันละสามร้อยบาทยี่สิบสี่วัน

ถ้าจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยสามร้อยบาทยี่สิบสี่วัน

เงินต้น หกพัน บาทเอามันเลยเงินต้นไปแล้วตอนนี้

กู้หนึ่งหมื่นบาทต้องจ่ายคืนวันละห้าร้อยบาทยี่สิบสี่วัน
ดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบบาท
งั้นก็แสดงว่า ยี่สิบสี่ วันอาคูณไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ดอกเบี้ยสามหมื่นหกพันบาทเลยเงินต้นไปไกลเลยค่ะ
นางจงจิตคำใสอินชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
เป็นคนที่เดือดร้อนด้วยจากแก๊งเงินกู้กลุ่มนี้
เปิดเผยว่าตัวเธอเองเป็นหนี้นอกระบบนี่แหละ
ก็ต้องหาเงินมาจ่ายรายวันวันละรวมแล้ว
คุณจงจิตเนี่ยต้องจ่ายวันละ ห้าพัน บาท

เพราะเธอเล่ารายละเอียดให้ฟังแบบนี้นะคะ
กู้กับเจ้าหนี้มาสิบรายรายละหนึ่งหมื่นบาท
และเงินต้นหนึ่งหมื่นบาทต้องหาเงินมาจ่ายให้กับเจ้าหนี้
วันละห้าร้อยบาทพอมีเจ้าหนี้สิบราย
เธอก็เลยต้องจ่ายวันละ ห้าพัน บาทแน่
และเธอบอกว่าไม่ไหวช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี
ขายของไม่ค่อยได้ก็เลยทำให้ไม่มีเงินจ่าย
พอไม่มีเงินจ่ายเจ้าหนี้ค่ะเอาแก๊งสองคนนี้มาขู่
บอกจะทุบบ้านบ้างจะทำร้ายร่างกายบ้าง
เธอก็เลยบอกเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือหน่อยนะคะ

เจ้าเนี่ยถ้าเกิดว่าเดี๋ยวนี้มันมีคนที่เขากู้แล้วเขาเขาไม่ไหวนะคะ
เขาก็แบบว่าเขาไปแอบอย่างนี้
พอไปแอบปุ๊บทีนี้เขาก็จะบางบางเจ้าก็มาขู่ว่าจะทุบบ้านเขาอย่างนี้นะคะ
เพราะว่าทีนี้เราบอกว่าถ้าสมมุติว่าจ่ายห้าร้อยเราขอจ่ายสองร้อยได้ไหม
ออกไม่ได้พอยี่สิบสี่วันแล้วผมให้เวลาพี่แล้วอย่างนี้นะคะ
ทีนี้บางเจ้าเขาก็มาเก็บเร็วหน่อยแล้วเรา
ขายของ แล้วก็บอกว่าขอข้ามขายของก่อนได้ไหมไม่ได้เวลานี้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

เราไม่ใช่ว่าเราไม่อยากจ่ายนะคะ แต่ว่าเราอยากว่าอยากขอคุยแบบว่าจ่ายตามที่เรามีแล้วเราจะไม่ต้องหนีนะคะ
เพราะแต่ละคนถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ได้กู้นะคะพี่
นายดานัยกับนายศักดาคนที่มาทวงเงินเนี่ยนะคะตำรวจคือเจ้าหน้าที่ขออภัยนะคะ
เป็นเจ้าหน้าที่นะคะฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัว
แล้วก็ไปแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันให้บุคคลอื่นกู้ยืมเงิน
อัตราดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายกำหนด
ควบคุมตัวนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองมหาสารคามดำเนินคดีต่อไปค่ะ
เอาใครที่มีความทุกข์เกี่ยวกับเรื่องของเงินกู้นอกระบบแบบนี้
ดอกเบี้ยโหดดอกเบี้ยแพงแบบนี้นะคะแจ้งเจ้าหน้าที่ได้นะคะ
โดยเฉพาะศูนย์ดำรงธรรมเขารับเรื่องนี้โดยตรงค่ะ